ธนาคารแห่งประเทศไทยได้รวบรวมธนบัตรที่ระลึก
รวมทั้งธนบัตรที่ใช้หมุนเวียนในรัชกาลที่เก้า
ตลอด หกสิบแปด ปีที่ผ่านมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด จนถึงปัจจุบันนะครับ
ที่บางชนิดนั้นไม่มีให้ประชาชนได้จ่ายแลกแล้ว
เผยแพร่ให้กับนักสะสมรวมทั้งประชาชนได้เก็บไว้ในความทรงจำ
ติดตามพร้อมกันจากรายงานของคุณสิริพักกมลไตรตรึงตรีคูณครับ
บัตรธนาคารเนื่องในมหามงคลสมัยที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ทรงเจริญพระชนมพรรษา หกสิบ บริบูรณ์ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบ ชนิดราคา หกสิบ บาท
บัตรธนาคารนี้เป็นบัตรธนาคารที่ระลึกชุดแรกในรัชกาลที่เก้า
ซึ่งปัจจุบันคนไทยหลายคนยังไม่เคยได้เห็น
เพราะธนาคารแห่งประเทศไทยผลิตขึ้นเมื่อปี สองพันห้า
และจ่ายแลกวันที่ แปด ธันวาคม สองพัน
และจะเปิดจ่ายแลกอีกครั้งในวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จำนวน เก้าแสน ฉบับ
เพื่อให้คนไทยและนักสะสมได้มีโอกาสเก็บเป็นสมบัติอันมีค่าสูงสุด
ส่วนฉบับนี้เป็นธนบัตรที่ระลึกที่มีมูลค่าสูงสุดชนิดราคา ห้าแสน บาท
จัดพิมพ์เพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในอภิลักขิตาสมัย
มหามงคลวันราชาภิเษกสมรส
และวันบรมราชาภิเษกครบ ห้าสิบ ปี
เมื่อวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้า
เพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ฉบับ
ปัจจุบันไม่มีจ่ายแลกแล้ว
ธนบัตรที่ระลึกทั้ง ยี่สิบสอง รูปแบบที่ผลิตขึ้นถึง สิบแปด ครั้ง
แต่ละครั้งจัดพิมพ์ในสามโอกาสสำคัญ
ได้แก่โอกาสวันราชาพิเศษสมรส

และในโอกาสฉลองสิริราชสมบัติ
ธนบัตรทุกรุ่นที่จัดพิมพ์ออกมานั้นเป็นที่ต้องการของประชาชนจำนวนมากค่ะ
สะท้อนได้ว่าประสบกนิกรชาวไทยมีความผูกพันกับพระบาทสมเด็จ
พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมาเป็นเวลายาวนานแล้ว
และต้องการที่จะครอบครองธนบัตรเอาไว้

และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
ธนบัตรที่จัดพิมพ์ขึ้นแต่ละยุคจะต้องผ่านแนวคิดที่เป็นเอกลักษณ์ของนักศิลปะชำนาญการ
กันกรองถ่ายทอดพระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
พร้อมกับคัดเลือกโบราณสถานของไทยเพื่อจัดพิมพ์ลงบนธนบัตร
ทุกรายละเอียดของการออกแบบธนบัตรจะผ่านสายพระเนตรของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
เพราะพระองค์ทรงสนพระราชหฤทัยเรื่องการจัดพิมพ์ธนบัตร
โดยกระบวนการพิมพ์ธนบัตรนั้นแต่ละรุ่นจะใช้เวลานานถึงหนึ่งปี
เฉกเช่นธนบัตรเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ด รอบ สิบสอง สิงหาคม สองพัน
ชนิดราคา ห้าร้อย บาท เป็นธนบัตรที่ระลึกชุดสุดท้าย
ที่ผ่านสายพระเนธในหลวงรัชกาลที่เก้า
เป็นความภูมิใจของเราทุกคนนะจริงๆแล้วเนี่ยงานของเราเนี่ยจริงๆ
เราก็สามารถบอกได้ว่าเราใกล้ชิดกับในหลวงนะครับ
เพราะเราอยู่กับท่านตลอดเวลานะครับตรงนี้ก็เป็นความภูมิใจของเรา
จะมีขั้นตอนซึ่งซึ่งยาวนานมากนะครับ
เพราะว่าต้องเริ่มตั้งแต่แนวคิดในการออกแบบ
ศิลปินที่ที่คิดเนี่ยก็ต้องคิดว่า
จะให้รูปแบบธนบัตรเนี่ยทั้งสวยงาม
แล้วก็แน่นอนต้องดูในทางเทคนิคด้วย

ธนาคารแห่งประเทศไทยยังจ้างต่างประเทศ
จัดพิมพ์ธนบัตรเพื่อใช้หมุนเวียนในระบบ
ตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด เป็นปีแรก
ที่มีการจัดพิมพ์ธนบัตร หก ชนิด

ที่มีพระบรมชายาสาธิสลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้า
คือ หนึ่ง บาท ห้า บาท สิบ บาท ยี่สิบ บาท และ หนึ่งร้อย บาท
ใช้ต่อเนื่องนานถึง ยี่สิบ ปี
จนกระทั่งวันที่เปลี่ยนธนบัตรให้เข้ากับยุคสมัย
และป้องกันการปลอมแปลงมากขึ้น
จึงเริ่มเปลี่ยนเป็นธนบัตรแบบที่ สิบเอ็ด ในปี สองพันห้า
ขณะนั้นธนาคารแห่งประเทศไทยจัดตั้งโรงพิมพ์ธนบัตร
สามารถพิมพ์ธนบัตรขึ้นใช้เองภายในประเทศเป็นครั้งแรก
ในปีเดียวกันนั้นได้จัดพิมพ์ธนบัตรชนิดราคา ห้าร้อย บาทขึ้นเป็นครั้งแรกด้วย
จากนั้นทยอยปรับเปลี่ยนธนบัตรแต่ละรุ่นตามกาลเวลา

ที่เปลี่ยนมาใช้ธนบัตรแบบที่ สิบสาม และผลิตธนบัตรชนิดราคา ห้าสิบ บาทขึ้นเป็นครั้งแรก

เริ่มผลิตธนบัตรชนิดราคา หนึ่งพัน บาท
และเพิ่มเทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่
เช่นการใส่แถบฟอยล์ในธนบัตร

จนปัจจุบันธนบัตรมีทั้งหมด แปด รุ่น
ที่จัดพิมพ์และนำมาใช้หมุนเวียนยาวนานถึง หกสิบแปด ปี
ปัจจุบันคนไทยใช้ธนบัตรรุ่นที่ สิบห้า และ สิบหก
ในรัชกาลที่เก้าครบทุกชนิดราคา
พวกเราก็ทำกันสุดฝีมือนะครับ
ก็จริงๆแล้วก็ทำด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะครับ
ก็คือพวกเราตระหนักดีถึงถึงถึงเรื่องนี้กันทุกคน
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราใส่เข้าไปในธนบัตรเนี่ย
ก็ก็เรียกว่ามาจากใจจริงๆนะครับ สิริภักดิ์กมลไตรตรึงตรีคูณข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน